ชอบจังเลยผู้หญิงหน้าตาเหมือนเอชายา

พี่ไม่ต้องกังวลกรรมการของเราอยู่แล้ว
นี่ไงยืนม้าขาเดียว

ในฐานะผมแข็งแรงพี่

อย่างนี้ได้ไหม

แพ้แล้วแพ้แพ้
อันนี้อย่ามาทะเลาะกันเลยดีกว่า ใช่

อุปกรณ์จัดงานปาร์ตี้
อันไหนถูกที่สุดเคยจัดงานปาร์ตี้ไหม?

วันเกิดคือจะฝากเพื่อนซื้อมากกว่า

วันนี้แป้งคะงานหนักแน่เลยค่ะ
เอาล่ะวันนี้พี่เป๊กมีอุปกรณ์จัดงานปาร์ตี้

นี่คือคำถามอุปกรณ์จัดงานปาร์ตี้

อันแรกนี่เป็นกล่องโฟมนะคะ

ก็จะใส่เครื่องดื่มอะไรลงไปก็ได้

ส่วนนี้ค่ะเป็นโค้กนะคะ

และตอนนี้นะคะน้องแป้งคนสวยของพี่เป๊กก็รู้แล้วว่าอุปกรณ์ปาร์ตี้ทั้งห้าแบบนี้มีอะไรกันบ้าง
หลังจากนี้แป้งต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีค่ะ
แล้วเรียงให้ถูกต้องค่ะเริ่มจากแป้งคิดว่าอะไรถูกสุดให้วางเลยค่ะ
ทั้งห้าชิ้นนี้ลองนึกให้ดีพี่เป๊กมีเวลาให้แป้งหกสิบวินาที

ถ้าพร้อมแล้วหกสิบวินาทีเริ่มได้ค่ะ

เรียงจากถูกสุดไปแพงสุดค่ะแป้ง
แต่ละตำแหน่งแต่ละหมายเลขค่ะมีมูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ
ถ้าแป้งเรียงได้ถูกนะคะครบหมด
ตั้งแต่ถูกสุดไปแพงสุดได้ถูกต้องนะมีโบนัสให้ด้วย
สูงสุดถึงสามหมื่นบาทค่ะแป้ง

ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว

มันน่าจะใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเวลายังเหลืออีกยี่สิบวินาทีค่ะ
เอายังยังเปลี่ยนได้นะคะ

ตอนนี้เหลือแปด เจ็ด
หก ห้า หมดเวลา

และนี่ก็คือการเรียงลำดับจากของที่ถูกที่สุดไปหาแพงที่สุด
โดยถ้าเรียงลำดับถูกต้องแต่ละชิ้นจะมีเงินรางวัล ห้าพัน บาท
และถ้าคุณแป้งเรียงได้ถูกครบทุกตำแหน่งจะได้รับโบนัสสูงสุดถึง สามหมื่น บาท
ไม่รู้ว่าคุณแป้งจะสามารถคว้าเงินไปได้หรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกัน